อีกหนึ่งเรื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะพันธุ์ชะบา
ดอกชะบาเนี่ยเป็นดอกไม้จริงแล้วเกิดขึ้นง่ายแล้วก็อยู่ในหลายบ้านนะคะ
แต่ว่าสองพ่อลูกชาวจันทบุรีนะคะก็พลิกชีวิตจากเป็นเกษตรกรสวนลำไย
มาคิดค้นเพาะพันธุ์การปลูกชะบาเนี่ยแบบเข้มข้นเลยทีเดียว
ตอนนี้ระหว่างอยู่ขั้นตอนของการผสมเกษรเพื่อที่จะให้เกิดพันธุ์ใหม่แปลกนะคะ
นายประเทืองอายุเจริญค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพันไม้เขตร้อน
และนายธนัทอายุเจริญเป็นลูกชาย
พ่อลูกนี้นะคะเป็นชาวตำบลทรายขาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ปลูกต้นชะบาอยู่ที่สวนภูสอยดาวกาเดน
นายธนัทบอกว่าเมื่อสองสามปีที่ผ่านมา
ได้นำพันธบามาจากหลายประเทศนะคะ
เพื่อทดลองเพาะจนขยายพันธุ์ได้กว่า สี่ร้อย สายพันธุ
บนพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่นี่ดูสีหลากหลายมากมายทีเดียว
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทดลองผสมเกษร

ด้วยการเอาเมล็ดที่ได้จากการเพาะพันธุ์

คุณดูสิสีสันและดอกใหญ่มาก
ดอกเราไม่คุ้นตาไม่เคยเห็นเลยนะ
ตอนนี้ทดลองอยู่คิดว่าอีกสักสองปี

ส่วนทางด้านนายประเทืองผู้เชี่ยวชาญด้านพันไม้เขตร้อน
บอกว่าชาวบ้านนั้นรู้จักชะบากันมานานแล้วค่ะ

จะมีชะบาปลูกอยู่เป็นพุ่มเป็นแถวนะคะ

ปัจจุบันชะบาได้รับการผสมพันธุ์

จนมีทั้งรูปทรงสีสันสดใสสวยงาม
อกจากนี้ดอกชะบายังคงเป็นดอกไม้ที่มีความเชื่อ

อย่างเช่นคนปีกุลปลูกบ้านใหม่
ก็ต้องใช้ดอกชะบาและใบทองพันชั่ง
วางไว้ก้นหลุมรองเสาเอกของบ้านนะคะ
เพราะเชื่อว่าจะทำให้เจ้าของบ้านนั้นร่ำรวย
นอกจากนี้ชะบาเองก็เป็นพืชที่มีความผูกพันกับคนไทยมาช้านาน

เพราะว่าดูแลง่ายแล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปีด้วยค่ะ

ใช่ค่ะแล้วพอออกดอกมาก็สะพรั่งเต็มต้นเลย